ผมขอถามต่อเรื่องของคุณลุงหน่อย เอา

เขาให้เรียกพี่แล้วนะคุณ เขาไม่ให้เรียกตู่ลุงลุงตู่แล้วนะฮะ เอาเหรอ
ตั้งแต่การหาเสียงตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะเห็นว่าเออก็มีการพยายามปรับตัวอยู่เยอะทีเดียวนะ ครับ
โดยเฉพาะการออกสื่อการให้สัมภาษณ์
อาจารย์คิดว่าสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายปลายทางของของบิ๊กตู่กับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะเป็นยังไง
ผมคิดว่าคือดูตามสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย
ผมประเมินว่าเขายังอาจจะได้ไม่ถึงยี่สิบห้าเสียงนะ
อุ้ย ก็ เสนอเสนอแคนดิเดต ได้ ถึงยี่สิบห้าเสียง
อาจ จะเสนอแคนดิเดตไม่ได้ ให้โหวตไม่ได้สิ
คือที่พูดอย่างนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่า
คือตอนนี้เนี่ยความเป็นจริงก็คือว่า
เขามีกระแสอยู่ที่ภาคใต้กระแสนะครับ

แต่ในการเลือกตั้งเนี่ยการมีกระแสแต่อย่างเดียว
มันไม่ได้หมายความว่าเป็นการันตีชัยชนะ
เพราะว่าประชาธิปัตย์เขาก็สู้สุดฤทธิ์เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเขาไม่สู้เนี่ยเขาอาจจะศูนย์พัน

กระแสภาคใต้นี่หมายถึงว่าเป็นกระแสจาก

ไม่มีแล้ว อาจารย์วชิตก็ก็คิดว่าอย่างนั้น
คือคุณภาคภูมิเห็นคุณพลเอกประยุทธ์ไปหาเสียงที่ไหนเนี่ย
ผมคิดว่าท่านโรยลามากพลังหมดไปเยอะ นะครับ
แล้วก็คือพูดง่ายๆทำมันมัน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

แล้วก็พักอีกพักหนึ่งซึ่งก็น่ากังวลอยู่เหมือนกัน

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ
ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ